อีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อในช่วงวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยนะคุณ
ความเชื่อแตกต่างกันออกไปแต่ว่าบางกลุ่มชาวบ้านบางที่
อย่างชาวอีสานใต้เนี่ยเขามีการทำพิธีป้อนพระจันทร์แบบนี้ค่ะ
อืมมา

ดูบรรยากาศแล้วต้องบอกว่าค่อนข้างจะมีความเข้มขลังมากนะคะ
บรรยากาศของชาวบ้านทางอีสานใต้เขาหรือว่า

ไทยเชื้อสายเขมรเนี่ยเขาจะมาร่วมกันทำพิธีป้อนพระจันทร์หรือป้อนข้าวพระจันทร์นี่แหละค่ะเหมือน
ได้ยินนะ ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นพิธีกรรมโบราณของชาวไทยเชื้อสายเขมร
เขาจะจัดขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองตอนเที่ยงคืนค่ะ ข้าวที่เอามาใช้ป้อนเนี่ยนะจะเป็นข้าวเม่านะคุณ อืม
ทางชาวบ้านเนี่ยจะนำข้าวเม่ามาใส่บาทที่วางอยู่ที่ลานพิธี
พร้อมกับมีการประกอบพิธีแบบพรามแล้วก็แบบสงฆ์ด้วยหลังจากนั้นค่ะพรามจะจุดเทียนแปดเล่มที่ติดไว้บนราวพาดเสาพิธีกรรม
ซึ่งราวนี้ก็คือคือสากตำข้าว ส่วนเทียนแปดเล่มเนี่ยนะคะเป็นเครื่องหมายของเดือน
ที่เกี่ยวข้องกับฤดูกาลที่มีฝนตกค่ะแล้วก็ช่วงก่อนที่จะเข้าสู่การเก็บเกี่ยว
รวมจำนวนทั้งหมดก็คือแปดเดือนด้วยกัน จากนั้นจะมีการนำใบตองกล้วยตานีนะคะ ครับ
มาวางเรียงกับพื้นใต้ราวเทียนชัยเพื่ออะไรเนี่ยใบตองรองนี้เพื่อ นี่เพื่ออะไรครับ
เพื่ออะไรล่ะก่อนเทียนกล่องก่อนที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้องก็คือเขานำใบตองกล้วยตานีมารอง
น้ำตาเทียนนะคะเขาบอกว่าเป็นการแบบเสี่ยงทายฤดูกาลจากน้ำตาเทียน
แล้วก็อะก็จะมีการเริ่มหมุนสากค่ะพระสงฆ์สามเณรก็จะมีการสวดชัยมงคลคาถา
จะสวดจนกว่าเทียนเนี่ยจะหมดเล่มไปเลยและก็ขณะที่เทียนเนี่ยกำลังหยด
นี่นี่ ยังไงครับ ให้สังเกต น้ำตาเทียน สังเกตว่าน้ำตาถ้าหากน้ำตาเทียนเนี่ย ทำไมอะ
ค่อยหยดจากเทียนเล่มไหนแสดงว่าช่วงนั้นน่ะของเดือนนั้นน่ะจะมีฝนตก
ถ้าเล่มไหนหยดทีติ้งหรือดับไปก่อนแสดงว่าฝนจะตกมากแปลว่ามีลมแรง
สมมุติถ้าเป็นเล่มแรก เล่มแรกก็คือเดือนแรกไงเดือนมกรา
ก็จะฝนตกเยอะหน่อย ใช่ประมาณนั้นนะคะก็คือจริงก็คือมีอยู่แปดเดือนที่เขาบอก
แต่ที่อยู่ในช่วงของฤดูการเก็บเกี่ยวหรือฤดูการเพาะปลูกต่าง
ภายในแปดเดือนนี้เดือนไหนที่น้ำท่าอุดมสมบูรณ์เดือนไหนที่ลมแรง
อะไรว่ากันไปเหมือนเป็นการทำนายเสี่ยงทายกันนะคะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าน้ำตาเทียนเล่มไหนหยดน้อย
ว่าฝนอาจจะไม่ค่อยตกหรืออาจจะทำให้แรงได้
ส่วนน้ำตาเทียนที่หยดลงบนใบตองเนี่ยถือว่าเป็นอะไรเป็นของดี
เขาจะใช้เป็นเครื่องรางของขลังที่ให้พุทธคุณในด้านเมตตามหานิยม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีนะที่งดงามมากแล้วก็แทบจะไม่เคยได้เห็นกันด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านเราก็เลยนำมาถ่ายทอดเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย
จริงเวลาน้ำตาลน้ำตาเทียนหยดลงบนใบตองร้อนมากนะดิฉันเคยโดน
ไม่ใช่หมายถึงหยดบนตัวน้องใบตอง ใบตองที่เขาลองเอาไว้อย่างนั้น อ๋อ เออ

ทำเป็นเล่นไปบางคนเขาชอบ
บางคนบางคนที่ว่าคือคุณเหรอ?
ยักษ์คิ้วหลิวตา
ไม่ธรรมดาเลยคุณเนี่ย
จะต้องโดนละต้องโดนฟาดด้วยน้ำตาเทียน